มีแหล่งโบราณคดีที่พบโครงกระดูกกว่า สามพัน ปี
คุณผู้ชมเชื่อว่านี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ
ที่นี่ค่ะคือแหล่งโบราณคดีบ้านปราศาสตร์หมู่เจ็ด

ถือว่าเป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญอีกแห่งหนึ่ง
ของจังหวัดนครราชศรีมาที่มีอายุกว่า

ยิ่งใหญ่มากพื้นที่โดยรอบจะมี
คูน้ำคันดินล้อมรอบชั้นหนึ่ง
ลำทานก็จะไหลผ่านประสาท

เขาสันนิษฐานกันว่าตั้งแต่ช่วง
แรกมีมนุษย์มาตั้งรกราก

และสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญก็คือ
ภาชนะดินเผาทรงปัก

เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะเพราะว่า

อยู่กับชาวบ้านอยู่กับมนุษย์มาตั้งแต่แรก
เพราะเขามีการฝังร่วมกับศพ
อยู่คู่กันเราจะมักจะเห็นแบบนี้

ช่วง สองพัน ปีเกิดความเปลี่ยนแปลง

จากทำแบบสำริดก็มาทำเป็นแบบ
ดินเผาแบบพิมายดังขึ้นมา
มีการนำเหล็กสำริดหินสีต่าง

จนกระทั่งถึงศตวรรษที่สิบหก
ก็มีการรับวัฒนธรรมธวารวดี

แต่ว่าเป็นช่วงสั้นก่อนที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ย
จะสิ้นสลายศูนย์หายไปนะคะ

พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งขึ้นมานะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่
ที่คนสนใจเรื่องประวัติศาสตร์

และแต่ละวันจะมีทั้งนักศึกษามีนักท่องเที่ยว
ชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางมาที่นี่

เรียกว่าก็มาศึกษาหาความรู้

วัสดุวัตถุโบราณต่างที่
เห็นอยู่เนี่ยมันก็สะท้อนเรื่องราวต่างมากมาย

ชาวโบราณขนาดนั้นได้ด้วยเหมือนกัน

นักท่องเที่ยวน่าจะไปรวมไปถึงน้องหนูนักเรียน
คุณครูน่าจะพาไปทัศนศึกษา

แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากนะคะ อ่าฮะ

อีสานของไทยบ้านเราด้วยนะ